ใครที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และตอนนี้ไม่มีที่พักอาศัย
ไม่มีบ้านอยู่เนี่ยนะคะเจ้าของห้องเช่าที่อยู่ในซอยมิสทีน
เขาฝากบอกมาว่ามีที่พักให้ฟรีจ้าแต่ฟังดีดีนะ
ต้องมีข้อแม้ว่าคุณจะต้องไม่กลัวผีเขาบอกแบบนี้
เขาขึ้นเฟซบุ๊คแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ คุณดาเจ้าของหอพัก
เขาเล่าที่มาให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเธอที่เธอประกาศออกไปว่า
ถ้าใครไม่กลัวผีเธอมีที่พักให้ฟรีขนาดยี่สิบแปดตารางเมตร
ใครสนใจอินบ็อกซ์มาเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอเป็นคนโพสต์เองแหละ
โพสต์ลงในกลุ่มเฟซบุ๊กหาผู้เช่าหอพักเช่าคอนโดจริง
จะให้อยู่ฟรีแต่ต้องไม่กลัวผีเพราะเมื่อสี่เดือนก่อน
มีผู้เช่าเป็นผู้ชายอาศัยอยู่คนเดียวผูกคอตายในห้องพักห้องหนึ่ง
ไม่ได้ระบุว่าห้องไหนนะจากนั้นเธอก็เปิดให้คนอื่นมาเช่า
เดี๋ยวโทรก็จะบอกตรงห้องนี้มีคนผูกคอตายนะ
กล้าอยู่ไหมซึ่งที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าเช่าห้องของเธอเลย
มันก็เลยว่างมาตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาเลยค่ะคุณดาบอกว่าไม่ได้มีเจตนา
ทำให้คอนโดเสื่อมเสียชื่อเสียงเพียงแค่ต้องการช่วยเหลือคนที่ไม่มีที่อยู่จริง
ไม่มีเงินเช่าห้องพักในช่วงโควิดแบบนี้จริงๆแต่คนที่จะเข้าไปย้ำว่าต้องไม่กลัวผีนะคะ
เอาฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ ถ้าไม่บอกอะ สมมุติว่าเขาไปดูห้อง สมมติว่าเขาไปดูห้องกับ กับนิติอะ คือคุณก็ต้องเข้าใจว่าคนข้างห้องเขาก็ต้องบอกไหม ก็ไม่อยาก อืมอืม
โกหกว่าเอ้ยเออเอออะไรอย่างเงี้ย คนที่ไม่กลัวผีไงเพราะว่าไม่งั้นก็คือจริงๆมันก็ไม่มีใครเจอผีหรอกค่ะเพราะห้องข้างๆเขาก็ยังอยู่ปกติเมื่อวานก็มีคน inbox มานะคะก็เลือกเลือกเอาก็ก็สัมภาษณ์ดู ว่าทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนจะให้เข้าไปอยู่อะเพราะว่าก็ก็สัมภาษณ์นะคะว่าลำบากจริงคือ ไหม อืม
สิ่งที่เธอย้ำออกมาอีกอย่างหนึ่งนอกจากจะไม่กลัวผีแล้ว
ห้องละ สามพันห้าร้อย บาทซึ่งเธอเองก็ ไม่ได้พักห้องพักที่นี่มานานแล้ว
เพราะว่าออกมาทำธุรกิจห้องเช่าที่อื่นก็เลยคิดว่าห้องที่มันเหลืออยู่เนี่ยนะ
ให้คนดูแลเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ได้รับผลกระทบบ้างนะคะ